ที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ทำเนียบรัฐบาล
ก็เป็นวันประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ก็มีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ก็คือคณะรัฐมนตรีของประยุทธ์ห้า
เข้าร่วมในการที่จะประชุม
ก่อนการประชุมมีการถ่ายภาพกันก่อน
ระหว่างรัฐมนตรีทั้งหมดถ่ายเซตหนึ่งก่อน
แล้วก็รัฐมนตรีคนใหม่ที่เข้ามาก็ถ่ายอีกเซตหนึ่ง
แต่ปรากฏว่าขณะที่มีการถ่ายภาพคณะรัฐมนตรีทั้งหมดทุกคน
แสงแดดแยงตาในยามเช้า
ผลเอกประวิทยกมือข้างขวาขึ้นมาบังแดด
เท่านั้นแหละฮะเป็นเรื่องเป็นราว
ที่แสงระยิบระยับจากเพชรเม็ดใหญ่
ในนิ้วของท่านเปล่งประกายออกมา
พร้อมด้วยนาฬิกาที่แลบโผล่ออกมาจากเสื้อ

เปล่งประกายแข่งกับแสงของพระอาทิตย์
ใช่ฮะกลายเป็นเรื่องดราม่าของคนในโลกโซเชียลนะฮะ
ที่ไปส่องข้อมือของท่านด้วย

โอ้โหเขาถ่ายไปสำรวจตรวจสอบรุ่น
ไปสำรวจตรวจสอบแบรนด์ซะหน่อย
คือซูมเข้าไปรู้ยั้นรุ่น

จะเป็นนาฬิกาลักษณะเหลี่ยมแบบนี้แหละคุณ

ไหนเขาก็เจาะลึกกับนาฬิกาแบบนี้มาแล้วคุณ
คนที่รักนาฬิกาผู้ชายหลายคนที่ชอบนาฬิกา
แบรนด์นาฬิกาก็คือชื่อของผู้ที่ให้กำเนิดนาฬิกานี่แหละ
เขาหลงไหลในความเร็วของรถฟอร์มูล่าวัน

ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรรมยานยนต์หรือว่าอุตสาหกรรมการบิน
ก็เลยคิดออกแบบนาฬิกาแบบนี้ขึ้นมา

สปอร์ตและสร้างสรรค์ให้มีความแม่นยำทนทาน
เฉกเช่นกับสมรรถนะของวิศวกรรมยานยนต์นะครับ
นี่คือแรงบันดาลใจจากฟอร์มิล่าวัน
กับนาฬิกาที่มีประวัติยาวนานอย่างปาเต๊ะฟิลิป
คุณก็รู้อยู่ ปาเต๊ะฟิลิปเรือนหนึ่งก็กี่ล้านกี่ล้านเข้าไปแล้ว
ต่ำสุดปาเต๊ะประมาณ แปดเก้า แสน
แสนยังพอมีอยู่นะฮะ
อยู่ที่ราคาระหว่าง แปดหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐหรือว่า สองล้าน

ไปจนถึงหนึ่งล้านห้าแสนเหรียญสหรัฐหรือประมาณ สามสิบสี่ ล้านกว่าบาท

ผมเล่าคร่าวแล้วกันเพราะว่าเป็นนาฬิกาที่เขาบอกว่า
ผลิตจากวัสดุชั้นดีโอ้ผมโฆษณาให้เขาหรือเปล่าเนี่ย

มีอลูมิเนียมไทเทเนียมคาร์บอนไฟเบอร์กราฟิน
ทำให้เบากว่าเหล็กหกเท่าแข็งแรงกว่าเหล็กสองร้อยเท่า

อยู่ในข้อมือของบิ๊กป้อม
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ ทั้งแหวนและนาฬิกา
เมื่อวานพลเอกประวิทย์วงสุวรรณให้สัมภาษณ์สื่อสื่อไม่พลาด
ที่จะถามเรื่องนี้ที่มีข้อวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลเยอะเลย
ท่านคะแหวนเพชรก่อนนะคะแหวนเพชรที่สวมใส่
เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมในการประชุมนัดแรกคอรมอประยุทธ์ห้า
ท่านคะเป็นยังไงคะแหวนนี้ค่ะ
พลเอกประวิทย์อธิบายสั้น
ก็ไม่รู้จะไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรกันนักหนา
เป็นวงเดียวที่เคยใส่ตนมีแหวน๓๔วง
เมื่อวันที่สี่ธันวาคมก็เลือกใส่วงนี้เพชรแค่กระหลัดเดียวเอง

ไม่ใช่ใส่เพราะเป็นการประชุมนัดแรกของคอรมอชุดใหม่

เพียงแต่บังเอิญแสงสะท้อนมันพอดี
กระดาษเดียวกระดาษเดียว กระดาษเดียว พลเอกประวิตรชี้แจงแบบนี้ นะครับ
ในช่วงสัมภาษณ์นักข่าวก็สังเกตว่าพลเอกประวิทย์เปลี่ยนเป็นสวมแหวนทองแหวนพระ
ส่วนนาฬิกาก็ไม่ใช่เรือนเดิมแล้วแต่เป็นลายพรางสีเขียวทหาร
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน
ของพลเอกประวิทย์ที่เคยยื่นไว้ต่อปปช.
คือไม่ใช่ผู้สื่อข่าวอย่างเดียวคุณหลายฝ่ายนี่คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ
คณะทำงานฝ่ายกฎหมายพักเพื่อไทยเขาก็ไปตรวจสอบเหมือนกัน

ใช่ค่ะประชาชนสามารถตรวจสอบได้ข้อมูลนี้
ไปเปิดเผยได้เพราะว่าเป็นการแจ้งบัญชีทรัพย์สิน
ต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
ก็นี่แหละฮะยื่นไว้ต่อปปชก่อนเข้ารับตำแหน่ง
รองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิทย์
ยื่นไว้เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมปี ห้าเจ็ด
พบว่าไม่ได้แสดงการยื่นบัญชีทรัพย์สินดังกล่าวเอาไว้
โดยเฉพาะเรื่องของนาฬิกาอะไรเหล่านี้นะ
หมวดนี้นะคะว่าด้วยเรื่องของทรัพย์สินอื่น
ที่จะต้องแจ้งในบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินที่จะยื่นต่อปปช.

ซึ่งมีมูลค่ามากกว่าสองแสนบาท

เขาก็เลยสงสัยกันนาฬิกากับแหวนน่าจะเกินสองแสนอยู่แล้ว

เมื่อสอบถามไปยังนายวรวิทย์สุขบุญเลขาธิการปปชบอกว่า

หน้าที่ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช๓ครั้ง
คือก่อนหน้ารับตำแหน่งพ้นจากตำแหน่งและพ้นจากตำแหน่งไปแล้ว๑ปี

ดังนั้นการที่ไม่ได้แสดงรายการแหวนเพชรและนาฬิการูต่อปปช.
หมายความว่าอาจได้ทรัพย์สินนั้นมาระหว่างดำรงตำแหน่งก็ได้
ดังนั้นจะแจ้งในรอบไหนก็ได้
ไม่ว่าจะพ้นตำแหน่งไปแล้วหรือพ้นจากตำแหน่งไปแล้ว๑ปี
ท่านก็ยังสามารถแจ้งได้
เพราะว่าตอนเข้ามาก่อนหน้ารับตำแหน่งอาจจะไม่มีทรัพย์สินเหล่านี้อยู่นะครับ
อย่างที่บอกไปประเด็นนี้นายเรืองไกรลีกิจ
วัฒนะคณะทำงานฝ่ายกฎหมายพักเพื่อไทย
บอกว่าได้ติดตามดูข้อมูลทรัพย์สินของผลเอกประวิทย์มาตลอด
หากเข้าข่ายจงใจปกปิดบัญชี
คงจะเป็นเหมือนหลายกรณีที่ถูกสารพิพากษาฐานจงใจ
บัญชีแสดงรายการทรัพย์สินหนี้สินอันเป็นเท็จ
ตอนนี้ขอให้ประธานปปชพิจารณาโดยไม่จำเป็นต้องรอผู้มาร้องเรียน
หากในสองสัปดาห์ยังไม่มีความชัดเจน
ตัวเองแล้วล่ะครับจะเข้ายื่นให้ตรวจสอบเอง
คือจะไปเป็นคนร้องเรียนเอง
จะไปยื่นหนังสือขอให้มีการตรวจสอบ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณอีกครั้งหนึ่ง
เขาสืบไปถึงจนปี ห้าหนึ่ง เลยนะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ในสมัยคุณอภิษฎเวชาชีวะเป็นนายกด้วย